ทำไมทำไมยังไม่มีแฟนสักที
โสดจริงหลายคนลุ้นพี่แจ๊คเข้าวงการมาเนี่ย

อย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยเราเองก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
หรือว่าควรมีหรือไม่ควรมีเดียคนนี้

ถ่อมตัวด้วยนะว่าไม่มีใครอยากมาอยู่กับผมหรอก
โอ้โหเดี๋ยวเพราะคุณค่ะได้ข่าวว่าต่อแถวนู้น

แต่ถ้าถามว่ามีคนใจกล้าเข้ามาจีบตรงบ้างไหม

สาวเขาทักผ่านไอจีเหรอคะเนี่ย ตายแล้ว
แบบนี้ค่ะไม่ใจอ่อนบ้างเหรอคะคุณซันนี่
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มซันนี่นิดนึงจ้า มีแต่แบบบอกว่าผมเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ พอดี พอดีผมเนี่ยบาดเจ็บอย่างงู้นอย่างนี้ขอยืมตังค์หมอปลาก็มา
ที ผมหมอปลานะครับผมว่าบ้านคุณมีผีเอามาให้ผมสักห้าร้อยแล้วผมไปปัดเป่าให้ หมอปลา
ปลอมนั่นแหละให้ผมอยู่อย่างนี้แหละ ร้องไห้ได้ไหมครับ โสดครับ
ผมครับ โอ้ยแก่แล้วผมอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยผมงอกหมดแล้วเนี่ยมีลูกติดอีกสอง

นะแต่เข้ามายืมเงินแล้วก็บอกว่าปล่อยผมเหอะไว้ปล่อยผมไว้อย่างนี้เหอะดูแบบมองต่ำอะดูน่าเศร้าๆ เอ็นดู แหมซันนี่บอกว่า
น้องมาโนธมาโนธนี่คือแมวตัวเก่า
แมวตัวเก่าตกกระป๋องไปเลยคุณผู้ชม

ไม่เคยรู้สึกรักอะไรขนาดนี้เลย คือออกมาก็คิดถึง กลับแล้ว ครับ อืม อ้อนเก่งอ้อนเก่งกว่ามาโนดไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่รู้ลืมแล้วเนี่ยผมไม่รู้เป็นใครแล้วลืมไปแล้วพี่คนโตชื่อแหลมจ่อยดีแล้วฮะ คนเดียวในคนเดียว
นั่งมอไซค์ไปซื้อของกลับมาเองได้ด้วย

ไม่รู้เรื่องนะอย่าง เออนะคะ ฉันสงสารเลยอะ
ตัวตะกงตะกรวดเต็มไปหมดคุณผู้ชม